ข้าวซอยนี่ก็ต้องบอกว่ายังเป็นเมนูยอดฮิตของคนทั่วโลกอยู่

ก็เลยทำให้ที่จังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยผุดเมนูข้าวซอยฟิวชั่นขึ้นมาเพิ่มความแปลกใหม่ค่ะ

น้องใบตองนี่มันไม่ใช่ข้าวซอยแล้วเหมือนเป็นลามงลาเมนไปแล้ว
นั่นแหละค่ะคล้ายแบบนั้นเลยก็คือเป็นข้าวซอยฟิวชั่น
ฟิวชั่นก็คือเอาแบบว่าอาหารทางอื่นมาผสมผสานเพิ่มความแปลกใหม่นะคะ
ร้านนี้ชื่อว่าข้าวสุดซอย

เจ้าของร้านเขารังสรรคเมนูข้าวซอยแบบฟิวชั่น
ก็คือเป็นการผสมผสานข้าวซอยกับท็อปปิ้งแบบสไตล์ญี่ปุ่น
แบบที่คุณชนะบอกเลยว่าคล้ายกับทานราเมงนะจ๊ะ
ก็เลยได้เมนูแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครออกมาอีก

อย่างเช่นข้าวซอยกุ้งเทมปุระ
ข้าวซอยปูนิ่มข้าวซอยไทยเนื้อไทยวากิว
ข้าวซอยเนื้อน่องลายข้าวซอยกุ้งแม่น้ำย่าง

อย่างเช่นพวกข้าวซอยน่องไก่ข้าวซอยหมูนุ่ม

ไปถามเจ้าของร้านคุณรุจิราเทียนเงินอายุสามสิบสองปี

พี่ชายเนี่ยค่ะเคยเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นในโรงแรมห้าดาว

ใช่ก็เลยปิ๊งไอเดียในการนำข้าวซอย
มาปรับให้เป็นเมนูฟิวชั่น
โดยการผสมผสานกับวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่น
แล้วก็คงรสสัมผัสข้าวซอยแบบดั้งเดิมของซุปเนี่ย

เขาก็ต้องคงรสชาติเอกลักษณ์เอาไว้ไม่เปลี่ยนแปลง
ซุปนะคะจะเคี่ยวจากกะทิสดกับเครื่องเทศ
เฉพาะทำสดใหม่วันต่อวันเลยนะจ๊ะ
หลังจากเปิดร้านชูเมนูข้าวซอยฟิวชั่นสามเดือน
ลูกค้าแน่นเลยแวะมาอุดหนุนกันต่อเนื่องเลย
ข้าวซอยเนื้อไทยวากิล

อันนี้เนื้อไทยวากิวเห็นไหม

ก็มีชื่อข้าวซอยอยู่ในอันดับที่ยี่สิบหกด้วย
ส่วนเมนูไข่เจียวปูครองอันดับที่แปดและไส้กรอกอีสานก็ติดอยู่ที่อันดับสี่
ไม่เท่านั้นวันนี้ทางร้านใจดีมีโปรโมชั่นมาฝากแฟนๆตลอดข่าวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการตลอดข่าวทุกคนนะคะ
วันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมาบอกนะคะ
เพียงแค่บอกว่ารู้จักร้านข้าวสุดซอย
จากรายการตลอดข่าวนะคะ รับโปรโมชั่นดีๆไปเลย ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ตั้งแต่วันนี้นะคะถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ

อย่าลืมนะจ๊ะตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือน นี้ เท่านั้น นะจ๊ะ จ้ะរបស់ ទាមទារ អីចឹង ទៅ
ไปที่ร้านแล้วบอกว่าดูจากรายการตลอดข่าวก็รับส่วนลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อย่าลืมใครที่รักข้าวซอยแวะเวียนไปอุดหนุนกันดูได้นะ
มิติใหม่แห่งการกินข้าวซอยกับข้าวสุดซอย

จ้ะไปให้สุดจะได้กินของอร่อย ค่ะ ครับ